ต่อกันที่คู่รักดารากันบ้างดีกว่านะ
ขวัญกับเชอรี่เนี่ยก็เชียร์กันหลายคู่เหมือนกันนะว่า
เออเป็นคู่รักกันมาตั้งนานเมื่อร้ายเมื่อไหร่นะคะ
แฟนคลับก็เชียร์เมื่อไหร่จะแต่งสักทีละจ๊ะ
วันนี้เรารวบรวมนะคะคู่รักเนี่ยที่เขาเป็นสุดยอด
ของคบกันมานานแล้วอยากจะให้แต่งสักที
มีคู่ไหนบ้างนะคะเดี๋ยวเราขอเริ่มที่คู่นี้เลยละกันนะคะ
พี่เวียสุกลวัฒน์นี่แหละพูดเรื่องความหวานคู่นี้
คือช่วงแรกคู่นี้เขาก็ยังไม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการไง
ก็รอให้ชัวร์ออกมาก่อนนะคะแต่ว่าก็มีข่าวออกมาตามสื่อแบบว่า
ออกมาเป็นระยะระยะว่าทั้งคู่นะคบกันนะคะแล้วก็ดูเหมือนทั้งคู่เนี่ย
เวลาได้ปุ๊บนะจ๊ะเปิดตัวไปเลยค่ะว่าคบหากันนะคะ
นับไปนับมาเนี่ยแปดปีแล้วคุณผู้ชมค่ะ วันครบรอบที่ว่าหวานแล้วนะอื่นๆนะ โหบอกเลยลุงเวียเขาก็ขยันหวานออกสื่อสุดๆเลยนะแต่ที่ทำเอาแฟนคลับค่ะนับวันรอเลยคู่นี้สละโสดนะคะก็เพราะว่าทั้ง โอ้โฮ เออ นานเนาะค่ะ
สองฝ่ายเนี่ยมีโอกาสได้เข้าไปฝากเนื้อฝากตัวกับครอบครัวของกันและกันด้วย

สำหรับคู่ของพระเอกนางเอกร่วมช่องณเดชน์คุกิมิยะแล้วก็น้องยายาอุรัสยาค่ะ
ไม่ต้องลงดีทงดีเทลอะไรมากทุกคนรู้แฟนคลับรู้ว่าคู่นี้แฟนคลับอินขนาดไหนเราสองคนก็อินเหมือนกันนะคะ
จากคู่จิ้นในจอตั้งแต่ละครเรื่องดวงใจอัคนีเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครั้งนู้นนะคะที่ทำให้ทั้งคู่เนี่ยได้มาเจอกันเป็นครั้งแรกแล้วก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นสานต่อความสัมพันธ์น่ารักน่ารักจนกลายมาเป็นคู่จริงจนปัจจุบันนี้ค่ะปาไปสิบปีแล้วนะคะคุณผู้ชมยิ่งเรื่องความสนิทสนมของทั้งสองบ้านโอ้โหไม่ต้องพูดถึงโอ้โฮจริงๆ ภาพของทั้งคู่แล้วก็แม่ๆทั้งแม่ปลาแม่แก้วการันตีได้เป็นอย่างดีนะคะ อืม
เขยผ่านฉลุยไม่มีใครแทนแน่นอนเหลือแค่เวลาแล้วก็จังหวะที่เหมาะสมนะคะเพราะว่าหนุ่มณเดชน์เนี่ยเขาเคยประกาศออกสื่อเอาไว้แล้วด้วยค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะปิดท้ายละกันคู่รักเนี่ยจากช่องเดียวกัน นะละกันนะคะ
บอกเลยว่าคู่นี้นะคบหากันผ่านช่วงเวลามาเจ็ด
ปีเขาบอกว่าเจ็ดปีเนี่ยเป็นเวลาของการอาถรรพ์ใช่ไหม
ว่าเขาจะเลิกกันแต่ไม่นะจ๊ะคู่นี้เขาจับมือกันแน่นเลยค่ะ
เข้าสู่ปีที่แปดได้อย่างราบรื่นนะคะ
ต้องบอกเลยว่าคู่นี้เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เลยนะ

อันนี้บอกไว้ก่อนนะคะว่าไม่ได้พูดเองนะ

ถูกต้องเพราะว่าทั้งหมากแล้วก็คิมออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้
แพลนงานแต่งนะคะแพลนเรือนหอ
แล้วก็ออกมาบอกพี่สื่อแล้วด้วยนะคะไม่มีกั๊กค่ะ
และที่สำคัญผู้ใหญ่ทั้งสองบ้านนะแฮปปี้มากเลย
แล้วมันก็มีประโยคเด็ดด้วยนะที่หนุ่มหมากเขาบอกว่า
จะแต่งกับคนนี้ยกให้สาวคิมคือผู้หญิงคนสุดท้ายในชีวิตไปเลยค่ะ โอ้โหหวานอะไรขนาดนั้น

นี่ใช่และจะเป็นคนสุดท้ายด้วยครับ
โอ้โหหวานมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะก็ต้องรอดูต่อไปว่าจะใช่เรือนหอในอนาคตหรือเปล่านะคุณผู้ชม